ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ความพร้อมของคู่เอกเมื่อวานนั้นไปติดตามความพร้อมถึงค่ายมาแล้วนะครับ
โดยคุณเอกชุมพรสุรพัฒนจารุมณี
เดี๋ยวมาติดตามกันบ้างนะครับว่าถ้าวัดเนื้อตัวกันแล้วเนี่ย

เฉพาะปากกาเหล็กที่ต้องการอัพค่าตัวขึ้นให้ถึงหนึ่งแสนบาทครับ
เอาละครับมาดูรูปร่างเทียบสัดส่วน

ดูแล้วซ้ายมือนี่สูงกว่าชัดเจน

ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์

อำเภอเมืองอายุ สิบเก้า ปีเท่ากัน
สองคนนี้แต่ว่าชื่อชั้นอยู่ที่รายนี้นะครับ

นะครับ รายนี้ก็แบบเป็นนักชก

ชนะมาหกไฟล์ติดแต่ว่าห้าฟอร์มหลังที่ชกไปนี่มีผลัดแพ้
ผัดชนะก็ยังอยู่ในช่วงแบบลุ่มดอนนะครับ

อาวุธหลากหลายครับหนักแรงมาก
ขณะที่ซ้ายมือผมก็เป็นมวยเข่าอาชีพนะครับ
รายนี้เกิดที่บุรีรำเหมือนกัน
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมาซ้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
อยู่กับพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์แล้วก็ตอนนี้ค่ายมวยกำลังกำลังสร้างอยู่
ก็เลยฝากซ้อมที่ค่ายลูกสวนของบังหมัดนะครับ
รายนี้ก็แหมต้องบอกว่าเป็นมวยเข่า
สูงยาวนะครับเข่าแหลมคมครับ

แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาใช้ช้างศึกได้หกไฟล์แล้ว

โดยเฉพาะไฟล์ล่าสุดผมว่าหลายคนจำได้
วันนั้นชกไว้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐ
โอ้โหชนิดที่ว่าหักปากกาเซียนเลยนะครับ
เอาชนะนักมวยรุ่นเก่ารุ่นลายคลาม

นี่ลูกนิมิตต้องโดนหามส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ
ปรากฏว่าโดนช้างศึกเสียบเข้าซี่โครงหักเลยนะครับ
โอ้โหเข่าเขาหนักแรงมากครับ

เป็นคู่เอกนำรายการในเสาร์นี้
แล้วก็พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้นี่ชอบใคร

ช้างศึกเคยมาต่อยที่เวทีเราแล้ว

ครับเป็นมวยสูงยาวเตะเขาดี

ส่วนปากกาเหล็กนี่ก็เป็นพี่ชายของกิ่งซางเล็กครับ

มีฮึดเลยแต่ก็เบียดไปมวยคู่นี้เบียดไปมาผมชอบที่ปากกาเหล็กครับ
แต่พี่ชัยก็ฟันทงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็พี่ชัยก็มาให้ข้อมูลกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ
มวยคู่นี้เนี่ยว่ากันตามตรงเลย

แต่ถ้าคุณคิดถึงข้อมูลต่างๆที่ผมกำลังจะบอกนะครับ

แต่ถ้าคิดกันดีแล้วไฟล์นี้ช้างศึกได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์
แล้วก็ช้างศึกเนี่ยห้าไฟล์หลังชกกลางวันมาตลอด
นั่นหมายความว่าเขามีความถนัดในการชกกลางวันมากกว่า
ในขณะที่ปากกาเหล็กชกแต่ตอนคืนที่ราชดำเนิน

ทำให้มวยคู่นี้ออกมาคู่ขี้สูสีมาก

นั่นคือการทำฟอร์มขึ้นไปเป็นนักมวยเงินแสน

เพราะไฟล์นี้เขาต้องการชนะเพื่อไต่อันดับขึ้นไป
เป็นมวยแถวหน้าของศึกวันทรงชัย

ติดตามพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐ

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน